ไม่นึกว่าตัวเองจะโดนอย่างนี้ สาม อะ
ตกมันบันเทิงช่วงนี้ครับคั่งไปด้วยพี่น้องสื่อมวลชน
อย่างที่บอยเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้
เราจะถามนิดเดียวแล้วให้พี่น้องสื่อมวลชน
คือ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆ แล้ว ออกตัวแรงเลยนะคะช่วยสัม สัมภาษณ์ แทน

รอ เพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่ในรายการ
ผู้ชมก็จะได้รู้ไปพร้อมกันเลยละกัน เดี๋ยวเราจะให้พี่บุ๋มเล่าเรื่องชีวิตก่อน ครับ
ที่ผ่านมา แปด วันที่ผ่านมาบุ๋มปนัดดาก็บอกกับทางทีมงานเรานี่แหละ

ต้องบอกว่าเลิกแยกทางกับสามี
ซึ่งไม่ได้จดทะเบียนอะเนาะมาเป็นมา
เป็นระยะหนึ่งซึ่งจริงๆพวกเราก็รู้กันมาระยะหนึ่งแล้วล่ะ
แต่อยากให้ผมเล่าสักนิดนึงว่าบรรยากาศ ที่ผ่านมามันเป็นยังไง
และอะไรคือคือจุดที่ทำให้วันนี้พี่บุ๋มต้องกลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้งค่ะ
ก็จริงๆแล้วอย่างที่หลายๆคนก็เคยอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นกับบุ๋มนะ
เวลาที่ออกงานต่างๆ รวมถึง เอ่อ เวลาไปไหนต่อไหนแม้กระทั่งแฟนคลับเข้ามาใน ไอ จี
ถามว่ารูปคุณเอกหายไปไหน ไม่ค่อยลงรูปคู่กันเลย ไม่ค่อยมีภาพสวีทเลย
หรือไม่ค่อยเห็นว่าไปไหนต่อไหนด้วยกันสักเท่าไหร่ จริงๆแล้วความสัมพันธ์มันมัน คุยกันมาและพยายามประคับประคองกันมาปีหนึ่งที่ผ่านมาในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็แต่ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันมีการคุยเรื่องเลิกกันหลายครั้ง นะคะ ครับ
เรื่องต่างคนต่างอยู่ไหมต่างคนต่างตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตของตัวเองดีกันไหมแบบเพื่อที่จะ เอ่อได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบกันมากขึ้น
เพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วผมเจอกับเขาตั้งแต่ต้นปี ห้าเจ็ด นะคะ ปี ห้าเจ็ด แล้วก็เนี่ยค่ะความสัมพันธ์มาจบลงตอนปลายปี หก
นั่นหมายถึงว่าเกือบเกือบห้าปีที่เราพยายามดูแลกันมาประคับประคองกันมาแล้วอีกอย่างหนึ่งบุ๋มให้เหตุผลกับเขาว่า ถ้าเกิดณวันนี้คุณไปทำดูแลตัวเองดูแลยิมของคุณดูแลรูปร่างของคุณอย่างที่คุณฝันอย่างที่คุณชอบอย่างที่คุณถนัดแล้วบุ๋มก็ไปทำงานเพื่อสังคมของบุ๋มอย่างที่บุ๋มชอบเช่นเดียวกัน แล้วมันไม่เกลียดกันอะ บุ๋มกลัวว่าณวันหนึ่งคนที่เราเคย
มากรักมากๆเนี่ย ถ้าวันหนึ่งมันไปกันไม่ได้ ถ้าวันหนึ่งมันคุยกันไม่รู้เรื่อง มันจะกลายเป็นทะเลาะ ทะเลาะจนมันมันไม่เป็นอารมณ์แล้วมันไม่ใช่เหตุผล ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่บุ๋มกลัวคือบุ๋มจะเสียคนที่บุ๋มรักมากไป แล้วพอรักมากๆ แล้วพอมันไม่ใช่ มันกลายเป็นเกลียด มันจะยิ่งแบบ มันไม่ใช่ละ เครับ ครับ อืม ราโตแล้วอะค่ะ โตแล้วแล้วอยู่ด้วยเหตุผลแล้ว เรามีลูกแล้ว แล้วบุ๋มไม่อยากจะมานั่งฟูมฟายร้องไห้ต่อหน้าลูก ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ในแต่ละวันให้มันดีที่สุด ดังนั้นเมื่อวันนี้มันไม่ดีมันก็ต้องมาคุยกันว่าอะไรที่ไม่ดีแล้วเราจะทำยังไงให้มันดีถ้าต่างคนต่างอยู่ดีกว่าไหมที่ไม่ต้องมานั่งคาดหวังกันว่าเธอต้องเป็นอย่างนั้นฉันต้องเป็นอย่างนี้ก็เลยมาสรุปข้อตกลงกันที่ว่างั้นต่างคนต่างอยู่ดีกว่าคุณก็ดูแลตัวคุณไปบุ๋มก็ดูแลตัวขครับ องบุ๋มใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ตกลงตกลงการที่ที่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน ก่อนที่ที่

แล้วจะยังไงกันต่อชีวิตเราจะยังไงกันต่อเอ่อคือมันก็เลยกลายเป็นว่าที่ผ่านมามันเลยพยายามที่ใช้ใช้คำว่าประคับประคองดีกว่ามันไม่ใช่เหมือนเด็กๆที่จะมานั่งแบบ วันนี้เป็นแฟนนะวันนี้ไม่ใช่แฟนนะมันคงไม่ใช่อย่างนั้นมันคงเป็นลักษณะเหมือนกับว่าอะวันนี้มีอะไรที่ไม่ดีแต่ข้อเสียของผมอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่ผมรักใครอืมมากๆเนี่ย เวลาที่
คุณแค่นี้พอไหม อย่าเล่นอีกได้ไหม อย่าทำอย่างนี้ได้ไหม อืม ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่บอกเขาตรงๆซึ่งเขาก็เลยไม่รู้ตัว
จริงๆเมื่อกี้เมื่อกี้พี่บุ๋มพูดถึงเหตุผลอาจจะเป็นเหตุผลย่อย
คือบอกว่าคนหนึ่งอาจจะเล่นเกม อีกคนหนึ่งทำงานเพื่อสังคม

มันเป็นอะไรที่ยิบย่อยยิบย่อยยิบย่อยสะสมมากกว่าเพราะว่าถ้ามันเป็นฟางฟางเส้นสุดท้ายที่มันเป็นเรื่องใหญ่เนี่ย
มันคงทะเลาะกันแล้วคงณวันนี้ก็คงยังไม่คุยกัน
แต่ณวันนี้เรายังคุยกันอยู่ เรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ เรายังทำธุรกิจร่วมกันอยู่
มันไม่ได้แบบมานั่งเกลียดกันทะเลาะกันแล้วแบบอย่าไปเจอกันอีกเลยนะไม่เอาอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันกลายเป็นว่าเขาเขาเขาก็มีจุดยืนของเขา
แล้วหลังๆอะบุ๋มเริ่มทำองค์กรทำดีพร้อมกับคบกับเขา
บางคืนบุ๋มยอมรับเลยว่าบุ๋มช่วยผู้หญิงออกจากซ่อง ที่ต่างประเทศเนี่ยมันใช้เวลาตอนดึก
บางครั้งมันเสร็จตอนตีสี่อย่างที่พี่บอยรู้บางวันหนูมาแบบตาบวมเลยเนี่ย
แต่ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเขาว้าเหว
แล้วเขาไม่มี เราเออเขา เราไม่สนใจเขา
เขารู้สึกว่าเราไม่สนใจเขามากพอหรือยังไง
แต่เรากลับรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้าคืนเนี้ยแค่คืนเดียวเนี่ย
ฉันอยู่กับคุณอีกหกคืนในสัปดาห์เนี่ย แต่แค่คืนนี้คืนเดียวที่ฉันอยู่กับคุณ
แต่เอ้ยฉันไม่ได้อยู่กับคุณแต่ฉันได้ช่วยคนชีวิตผู้หญิงหนึ่งคนกลับมา
เดี๋ยวให้เห็นหน้าไม่ได้ แล้วผมได้ช่วยเขากลับประเทศไทยอะ
บุ๋มว่ามันคุ้มกว่าในความรู้สึกของบุ๋มนะกับความสัมพันธ์
เพราะผมมองเขาระยะยาวไงผมมองเขาว่าเราคบกันไม่ใช่แค่ปีนี้
หรือแค่วันนี้แต่เราคบกันจนวันตาย นี่คือสิ่งที่ผมคิด
ดังนั้นขอแค่หนึ่งวันที่เราได้ช่วยใครอีกสักคนหนึ่ง
มันก็เลยกลายว่าแต่เขากลับมองจุดนั้นว่าณวันนั้นทำไมเราไม่ใส่ใจเขา
ชีวิตคู่ครั้งที่สองจบลงวันนี้น้ำตามีไหมครับ
โอ้มีแน่นอนค่ะ แต่เป็นความโชคดีที่ว่า เอ่อได้ไป ไปแสวงบุญที่อินเดียพอดี
เป็นทริปที่แบบท่านวอบอกเรามาในฐานะลูกศิษย์ให้ไปช่วยงาน

นานแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดการที่ผมจะหายไปไหนหนึ่งสัปดาห์เนี่ย
กับการที่ผมต้องทำรายการทีวีขนาดนี้เนี่ย
มันต้องบอกคิวงานล่วงหน้าอยู่แล้วเป็นเดือนน่ะนะคะ
เพียงแต่ว่าวันนั้นที่สุวรรณภูมิผมบอกเลยว่าผมนั่งร้องไห้อยู่หลังหลังช่องหลังตู้แอร์
เคยเห็นใช่ไหมคะตู้แอร์ที่แบบใหญ่ๆอะ
แล้วเราไปนั่งชุดขาวที่คุณเห็นกันนะคะนั่งนั่งร้องไห้
อยู่ตรงนั้นโดยที่กลัวคนเห็นไหมกลัว

แล้วเราไม่อยากไปเจอเจอคนอื่นๆด้วยสภาพน้ำตาท่วมหน้า
เราก็เลยจะร้องให้มันจบตรงนั้นแล้วก็โอเค
ผ้าเช็ดเอ่อทิชชู่เช็ดหน้าแล้วก็เดินไปเลยเดินทำงานต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อะเปิดโอกาสให้เพื่อนสื่อมวลชนนักข่าวถามนะคะ
รบกวนถามด้วยความเคารพนะคะก็เอ่อตอนนี้พี่เอกคือขนของไปออกจากบ้านแล้วใช่ไหมคะ ค่ะของคนของออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นบอกว่าเป็นจุดที่พี่บุ๋มต้องกลั้นน้ำตาไม่ไหว ใช่

เนาะ แล้วที่เจ็บที่

ลังจะมาส่ง แล้วมัน

นอนคนเดียว โมเมนต์นั้นมีแบบยื้อไว้ไหมคะ เอ่อยื้อไ
ไหมเหรอ ไม่ ไม่เพราะ

คิดกันมาหลายวันแล้วก็

ไม่ไม่เห็นภาพที่

เงี้ยค่ะ อืม คำสุดท้ายที่ได้ยินจากพี่เอกอะค่ะจากวันนั้น เออ วันนี้เขา
ยังไลน์มาหาค่ะ วันนี้ก็ยัง

ซื้อหมามาด้วยกันดูแล

ใหม่ ก็คือเลิกแล้วตอนนี้ใช่ไหมคะ ค่ะธุรกิจนะคะหลายคนว่ายังทำอยู่หรือว่าเอ๊ะแยกกันไหมคะ ค่ะเลิกกันแล้วค่ะ เอ่อห

แต่ถ้าณวันนี้จาก

ก็ตาม ผมคงยกให้เขา
หมดอะ ตัดสินใจแล้ว ก็เสียดายไหมคะเวลาสี่ห้าปี ค่ะ ไม่ไม่เสียดายค่ะ

คือไม่ใช่แต่เพียงแต่ว่า บุ๋มไม่
ได้ลงทุนเยอะเท่าเขาอยู่แล้ว

คุณผู้ถามเป็นความขอบคุณค่ะ

ธุรกิจอะไร แล้วก็บุ๋มอยาก

ทั้งหมดอยู่แล้วค่ะ ถ้ายังคุยกันได้อนาคตจะกลับมาคุยกันไหมคะเพราะว่ามันเหมือนแบบเอ่อเลิกกันด้วยดีอะไรเงี้ยค่ะ อืมอนา

ก บุ๋มเองก็ไม่นั่งคา

กกับสามี
ดังนั้นอนาคตของวันนี้เนี่ยบุ๋มยัง

บุ๋มเองก็ ไม่

เรื่องอนาคตก็ ไม่รู้เหมือนกัน

กันไหมจะเป็นยังไงต่อกัน

อืม มีคำถาม
อื่นอีกไหมคะ กำลังใจค่ะพี่บุ๋มครับตอนนี้กำลังใจรอบตัวเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเราแล้วก็ ครอบครัวเอ่อ

จริงๆค่ะ แล้วก็ เอ่อ

บุ๋ม อันดาก็คุย

โตแล้วอะเนาะสิบสองแล้ว ก็คุย

ของผู้ใหญ่ เด็กไม่เกี่ยวอยู่แล้ว

อยู่แล้วค่ะ แต่ที่ผมไปปฏิบัติธรรม
กลับมาบ้างไหมครับพี่ โห ผมว่าผมโชคดีนะ

เลย เลยทำให้จิตใจกลับมา

ร้องไห้ หนักมาก หนัก

เริ่มเห็นว่า เออ มีมาก็

ผมโชคดีที่มีพระอาจารย์วอ
นำทาง นำบุญแล้ว

ใจนิ่งเร็วขึ้นมาก แล้วก็

หลังๆที่เริ่มหาสมาธิ
เองเจอเริ่มหาหาคำตอบของ
ชีวิตตัวเองเจอก็เลยทำให้กลับ

ก็พูดตรงๆเนี้ยค่ะ พี่ ค่ะ กับความรักตอนนี้พี่พี่บุ๋มเพียงพอแล้วหรือยังคะสำหรับอนาคตจะเปิดใจให้ใครใหม่ไหมหรือว่าเพียงพอแล้ว ณ

เพราะว่า เจ็บ ค่ะ

พอมีคนมาจีบ

คืออะไรที่แบบ กลัวมั้งหรือเออ

แต่ผลปรากฏว่าเมื่อมันไม่ใช่แล้วมันไม่ได้เราก็เลยจะรู้สึกแบบ
กลัวขอใช้คำว่ากลัวดีกว่าค่ะอนาคตคงไม่ทราบอะค่ะ
คงขอใช้ระยะเวลาดีๆมากกว่านี้อยู่กับลูกอยู่กับหมาที่บ้านดีกว่าค่ะ

ค่ะก็สำหรับที่ไปอินเดียแล้วแต่งหน้าเนี่ยเนื่องจากว่าบุ๋มไม่ได้ไปบวชนะคะ
อันนี้ต้องขอชี้แจงก่อนบุ๋มไปเป็นเอ่อเหมือนกับลูกศิษย์ ของทางพระอาจารย์วอค่ะ
คน ดังนั้นพอยิ่งวันแรกเนี่ยบุ๋มไปบุ๋มใส่แต่แว่นอย่างที่เห็นกันนะคะ
มันร้องไห้ร้องร้องหนักมากเลยแต่พอวันที่สองมันเห็นหน้าตัวเองในกระจกอะ
แล้วหมูมานั่งนึกว่าแล้วฉันจะออกไปทำงานด้วยสภาพหน้าของฉันอย่างนี้เหรอมันก็
ต้องแต่งหน้าช่วย อันนี้ขอยอมรับว่าต้องแต่งหน้าช่วย

ถ้าบวชบุ๋มศีลแปดหรือศีลสิบเนี่ยบุ๋มไม่แต่งหน้าอยู่แล้ว

แต่ถ้าเกิดอันเนี้ยคือไปทำงานนำทัวร์ไปแสวงบุญดังนั้น
ก็เลยไปขอแจกความสดใสดีกว่า ดีกว่าไปยืนหน้าเศร้าตาบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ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

แล้วก็ถึงพยายามที่ว่าถ้าวันนี้ไม่ดีก็เลยรีบเลิกดีดีกว่า
คือไม่จะไม่โฮจนกระทั่งหรือประคองจนกระทั่งทะเลาะกัน
หรือเกลียดกัน ดังนั้นบุ๋มจะพยายามทำให้วันนี้มันดีที่สุด
ถ้าวันนี้ไม่ดีที่สุด คือก็ถอยกันออกมาเพื่อให้วันพรุ่งนี้มันดีกว่านี้
ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้ล่ะว่าความรักเนี่ยที่บุ๋มกำลังพูดถึงคืออะไร
แต่ในฐานะที่บุ๋มรักเนี่ยบุ๋มขอรักตัวเอง ขอรักลูก รักสังคมที่บุ๋มทำ
ดังนั้นนั่นหมายถึงว่าถ้าอะไรวันนี้ที่มันไม่ดีก็จะดันมันออกไป นี่คือสิ่งที่บุ๋มเป็น
คือจริงๆแล้วหลายคนถ้าฟังอยู่ดูฟังบุ๋มพูดตั้งแต่ช่วงต้นรายการเนี่ยมีประเด็นหนึ่งก็คือ
เราต้องเอาเวลาไปทำงานด้วยทำกิจกรรมเพื่อสังคมช่วยเหลือคนอะไรต่างๆเนี่ย
แปลว่าบุ๋มบุ๋มก็จะเดินหน้าแบบนี้ต่อไปทั้งที่รู้ว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนที่เข้ามาหาเราเนี่ย
เขาเขามีเวลากับเราน้อยลง
มันคงต้องทำต่อค่ะ เพราะผมรู้สึกผมมีความสุขที่ผมได้ช่วยคน
แล้วเวลาเราเห็นคำขอบคุณเราเห็นน้ำตาที่เขาได้มีชีวิตกลับมามีชีวิตรอด
หรือว่ามีครอบครัวมีมีชีวิตใหม่ เรารู้สึกว่า เออ นี่คือสิ่งที่เรารู้สึก เรามีความสุขอะมีความสุขกับตรงนั้น
แต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาด้วยสไตล์ของเขาอะค่ะเขาไม่ได้ชอบเห็นไหมคะเขาไม่เคยไปลงพื้นที่กับบุ๋ม
เพราะว่าเขาไม่ชอบแนวนั้น แต่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยเราชอบอะไรที่ลุยๆล่าสุดก็ไปฝึกกับทหารอย่างเงี้ยนี่คือสไตล์ของบุ๋ม
แต่เขาอาจจะไม่ใช่แนวนั้นสักเท่าไหร่ เราก็ไม่ว่าอะไร เราก็เลยไม่พาเขาไป
หรือว่าถ้าเกิดจะให้บุ๋มเอาแต่ไปเที่ยวกับเขาอย่างเดียว แต่บุ๋มรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะเอาเวลาบุ๋มไปทำอย่างอื่นดีกว่า
มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยที่ มองกันคนละมุม เดินกันคนละทางค่ะ
บอกพี่เอกยังไงบ้างไหมคะ
ไม่ต้องอะค่ะเพราะว่าคุยกันประจำอยู่แล้วค่ะแล้วอย่างวันนี้ก็ยังเพิ่งคุยกัน
แต่เพียงแต่ว่าก็บอกเขาล่วงหน้าเลยค่ะว่าเดี๋ยวจะมีสื่อมาสัมภาษณ์นะ
ถ้าบุ๋มพูดอะไรตรงไปตรงมาหรือว่าพูดอะไรที่มันกระเทือนก็ต้องขอโทษไว้ก่อน

มีง้อไหมคะบุ๋มมีง้อคืนดีที่จะกลับมา
เขาก็มีพูดนะคะ มีพูดมีพูดค่ะแต่เพียงแต่ว่าณวันนี้ก็
ผมก็ถามเขาว่าแล้วมันจะกลับมาเหมือนเดิมเหรอ
ถ้ากลับมาเหมือนเดิมแล้วมันจะทะเลาะกันอีกไหมมันจะเกลียดกันไหม
ถ้ากลับมาเหมือนเดิมมันจะดีไหมดังนั้นมันมีคำถามที่แบบผมเองก็พูดไม่ออก
บุ๋มก็หาคำตอบไม่ได้อีกเยอะมากดังนั้นก็เลยยังยังยังไม่อะไรมากกว่านี้
ค่ะ ครับยังรักอยู่ไหมคะพี่เอก
รักเขาไหม รู้สึกผูกพันมากกว่าค่ะ ห้าปีมันไม่ใช่เรื่องน้อยๆเลยนะคะ
กับการคบใครสักคนที่อยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็ดูแลกันมาตลอดอะค่ะ

ก็มีภาพหวานๆที่สมัยที่รักกันอะไรเงี้ยลง
คือแบบเปิดไปดูก็จุกอยู่เหมือนกันค่ะ ก็มันไม่ใช่ว่าไม่อยากมีนะ
แต่บุ๋มก็ มันเมื่อมันไม่มีแล้วมันก็ต้องทำใจให้ดีที่สุดอะค่ะ
พี่ผมดูเป็นผู้หญิง strong ในหลาย ๆ เรื่อง สอนลูกเรื่องความรัก หรือจะบอกต่อคนอื่นเรื่อง
ความรักในมุมมองพี่บุ๋มยังไงครับ บุ๋มคงไม่กล้าที่จะสอนคนอื่นหรอกค่ะ
เพราะว่าตัวบุ๋มเองก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในความรักสักเท่าไหร่
แล้วก็แต่กับลูกเองเนี่ยบุ๋มพยายามที่จะ ทำตัวเข้มแข็งให้เขาเห็นมากกว่า
คือพูดไปก็เท่านั้นถ้าแม่ทำไม่ได้
แต่ทุกวันนี้ก็คือทำให้เขาเห็นว่าแม่ไม่เอาความรักเป็นตัวเดินนำชีวิต
แต่แม่จะเอาหนูเป็นตัวนำชีวิตของแม่
แล้วก็ความรักที่แม่มีให้หนูนี่คือเต็มเปี่ยม
ไม่ว่าวันหนึ่งแม่จะเป็นม่ายไม่ว่าแม่จะแต่งงานใหม่หรือว่าแม่จะเป็นม่ายอีกครั้งหนึ่ง
สิ่งที่สนุกกับหนูมีรอยยิ้มกับหนู
อย่างเมื่อคืนนี้ทุกคนก็คงเห็นก็ยังเล่นกับเขาเหมือนเดิม
จะไม่มีความเศร้าให้เขาเห็น จะให้เขาเห็นว่าผู้หญิงควรที่จะมีชีวิตและรักตัวเองให้มากที่สุด
ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เพื่อที่จะณวันหนึ่งเมื่อเขามีความรัก
เขาต้องไม่ฟูมฟายเหมือนกับแม่ของเขา
ช่วงท้ายของรายการเหลืออีกหนึ่งนาทีอยากให้บุ๋มปนัดดาเล่าความรู้สึก
หรือว่าจะอาจจะพูดขอบคุณก็ได้เพราะตอนนี้แฟนรายการตกมัน บันเทิงที่ ดูไลฟ์อยู่แน่นมาก
ก็ให้กำลังใจมาเต็ม หรือตั้งแต่วันที่นายเอนเตอร์เทนออกข่าว
รวมรวมไปจนถึงโซเชียลส่วนตัวของบุ๋มปนัดดาก็มีคนมาให้กำลังใจเยอะ
บอกว่าเยอะบางบางบางเรา
ไปอ่านแล้วรู้สึกโอ้โหทำไมคนแบบว่ารัก
ปนัดดาขนาดนี้ ก็ก็แปลกใจ
เหมือนกันตอนแรกก็คิดว่าจะโดนด่าเยอะค่ะ
แต่กลับกลายเป็นว่า กำลังใจกับ
เยอะกว่าแล้วก็เข้าใจเยอะมากหรือว่าทุกคนก็จะแบบเหมือนกับ
เออบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดเรื่องที่เกิด
ขึ้นได้ ว่ามีพบก็ต้องมีจากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ยังเห็นว่าบุ๋มเองมีคุณค่าในการทำงาน
เพื่อสังคมมากกว่ามานั่งฟูมไฟเรื่อง
ของความรัก เข้าใจ

บุ๋มเยอะมากเลย แล้วก็มาให้กำลังใจ
เยอะมากเลยผมต้องขอขอบคุณ ขอบ
คุณทุกๆคนขอบคุณจริงๆที่ส่งกำลังใจ
เยอะขนาดนี้ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ
คุณสื่อทุกสื่อด้วยที่เขียนกันแบบเบาๆนะคะ
คุณจริงๆแล้วก็ เอ่อต้องขอบคุณ จริงๆต้องขอบ
คุณครอบครัวของผมด้วย แล้วก็ขอบคุณแม้กระทั่งคุณเอก
ครอบครัวคุณเอกด้วยค่ะที่เข้าใจ
พวกเรานะคะในการที่ไม่ต่อว่าอะไรเลยแล้ว
ก็ ยังยินดีที่จะให้ให้เราเป็นเพื่อนที่
ดีต่อกัน บุ๋มต้องขอบคุณตรงนี้มากๆเลยค่ะ ครับ

คุณผู้ชมค่ะเท่าที่ฟังดูก็เป็นการตกลงนะ
ตกลงกันแยกทางกันด้วยความเข้าใจในในในในความต้องการของต่างฝ่าย

คุณผู้ชมขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมตกมันบันเทิง
วันนี้ก็ใช้เวลาครึ่งรายการพูดถึง
บุ๋มปนัดดาซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นแฟน

ตอนนี้บุ๋มคิดอะไรทำอะไรและความรู้สึกเป็นยังไง
ขอบคุณพี่บุ๋มนะคะพรุ่งนี้เจอกันคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ได้งอนใช่ไหมเนี่ย ไม่ ไม่ใช่ ไม่มัน สาเหตุจริงๆมันเป็นเพราะความไม่เข้าใจหรือว่า
มันเป็นเรื่องเล็กๆที่มันสะสมกันมามากกว่า

เพราะว่าเวลาหลังๆเนี่ยไปงานต่างจังหวัด
บุ๋มก็ไม่ได้พาเขาไปไม่ได้อยู่ด้วยกัน

แต่ผลปรากฏว่าพอเราลากเข้าไปต่างจังหวัดปุ๊บเนี่ย

มันต้องอยู่ยิม มันต้องกินข้าวตรงเวลา
วันละกี่มื้อนะเจ็ดมื้อ ห้ามื้ออย่างน้อย

พอเราพาเขาไปเขาก็บ่นว่าโอ๊ย

นิดนึงแต่เราก็อยากเห็นเขามีความสุข

บุ๋มก็เลยวิ่งงานต่างจังหวัดของบุ๋มเองไปกับทีมงานของบุ๋มเอง
ก็เลยกลายว่ามันก็ยิ่งห่างกัน
มันทำให้เรารู้สึกว่า มีเขากับไม่มีเขามันไม่ต่างอะ
ถูกป่ะ แล้วเขาดูแลอะไรเราอะ ปัญหาเรื่องนี้มันเริ่ม
แล้วบุ๋มก็ไม่ได้ดูแลเขาเพราะว่าบุ๋มเอาเวลาไปทำงานด้วย
บุ๋มก็ทำงานพอกลับมาบ้านบุ๋มก็ทำงานเพื่อสังคมอีก
เพราะว่าองค์กรทำดีมันทำงานกันแบบ คือการช่วยเหลือคนมันทิ้งไม่ได้อะ
ใช่ไหมมันก็แบบ ใช่ป่ะมันก็ต้องมันก็ต้องช่วยตอนนั้นนะมันก็ต้องคืนนั้น

เรากำลังคุยแบบประสานงานกับต่างประเทศอยู่อะไรเงี้ย
แต่นั่นก็หมายถึงว่าถ้าคืนนี้ฉันใช้เวลาหนึ่งคืน
แต่ฉันช่วยชีวิตคนหนึ่งคนออกจากซ่อง

แต่กลับกลายว่าเขาเขาอาจจะรู้สึกเออเขาโดนเอาเวลาไป
แต่เราก็ ไปจากเดิมที่คบกันแรกๆใช่ไหมคะเพราะแรกๆ ไม่หรอกเพราะ
แรกๆเนี่ยมันห้าปีที่แล้วไงมันยังเขายังไม่ติดเกม

และตัวพี่ก็ยังไม่ได้ทำงานองค์กรทำดีชัดเจน ขนาดนี้ ฟิตเนสยังไม่มี

ดังนั้นมันก็เลยกลายว่าณวันเวลาที่มันเปลี่ยน
สิ่งที่เรามีเข้ามาในตัวมันก็เปลี่ยนชีวิตเราก็เปลี่ยน
บทบาทหน้าที่ภาระมันก็เปลี่ยน
มันก็เลยกลายเป็นว่าอะแล้วถ้าคุณเป็นแบบนี้ฉันเป็นแบบนี้

หุ้นค่ะ พี่บุ๋มค่ะมีคนแบบเป็นห่วงแทนว่าเอ๊ะอันนี้เขาคิดกันนะว่าพี่เอกมีคนอื่นหรือเปล่าก่อน
เอกมีคนอื่นหรือเปล่าผมว่าไม่น่ามีได้นะคะ
เพราะกล้องวงจรปิดรอบตัวขนาดนั้น
ใช่ มีเราแบบจับได้หรืออะไรอย่างเงี้ย เออไม่มีค่ะ
ว่าคุณเอกบุ๋มเชื่อใจนะคะว่าคุณเอกไม่มีมือที่สามแน่นอน

แล้วเราน่าจะจับสังเกตได้อยู่แล้วบุ๋มว่าไม่มี

แซวเล่น ใครเป็นเอ้ยไม่ใช่มีใครเป็นกาวใจไหมคะ ไม่มีอะสิ เพราะว่าอันดา

เขาก็บอกว่านะอย่างว่าเขาบอกว่า
ตอนตอนแม่เลิกกับพ่อเขาก็ยังเขาก็ยังไม่รู้เรื่องอะ

มันปรับแล้วค่ะ ปรับแล้ว

ว่าพยายามปรับแล้วมาครึ่งปีที่ผ่านมา
พยายามปรับกันแบบเยอะมากเยอะเยอะมาก

แต่ว่า มันคงปรับได้จุดหนึ่งอะเนาะมันก็ต้องชีวิตแต่ละคนยังต้องเดินต่อ
พี่ผมเล่าสิว่าเวลาถ่ายรูปเห็นด้วยกันเขายังอ้วนเขายังไม่ฟิต
มันมีมันมีปัจจัยอื่นๆอีกอย่างเช่นเวลาที่อะบุ๋มถ่ายรูปบนเตียงที่จะถ่ายกับปูนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันต้องติดเขาอะแต่เขาจะโวยวายว่าไปถ่ายเขาทำไม
เพราะว่าเขาเขาอ้วนเขายังไม่หล่อเขายังไม่ firm ยังไม่ฟิต
แล้วเราก็ถามแล้วเมื่อไหร่คุณจะฟิตคุณจะ firm อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็โอเคไม่ถ่ายก็ได้
ก็หลังๆก็เลยเหลือแต่ปูนึ่ง เออ ก็เลยตัดเขาออกไปคือรำคาญอะ
เบื่อเขาบ่นเขาจะบ่นอะไรของเขาไปเรื่อยแต่เราก็จะแบบเป็นคนขี้เกรงใจ
แล้วเราพอเขาบ่นอะไรเราก็จะแบบโอเคระวังนะ
อะไรอย่างนี้ ถ้าในมุมมองผู้หญิงพี่บุ๋มก็อยากมีแบบมีผู้นำที่เป็นผู้นำเรา ก็
ทุกคนคงอยากมีอะค่ะ ผมเองก็อยากมีผู้นำที่แบบมาดูแลอะไรอยู่แล้วอะ
พี่ผมคะแบบคนที่พี่ผมคบมาอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาเป็นคนอายุน้อยกว่าอย่างเงี้ยมันมีผลไหมคะกับเรื่องนี้ที่มันเกิด ขึ้น ก็ น่าจะมีผลนะถ้าถ้าคนต่อไปอายุมากกว่าแต่ทำตัวเด็กก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ที่ ยังคุยกันอยู่ทุกวันนี้เขามีที่ทีท่าว่าแบบจะง้อกลับมายังไงไหม แต่ว่า มีไหมมีค่ะ
มีค่ะ เขาก็ยังมีทีท่าว่าอยากจะขอคืนดี
แต่บุ๋มก็ส่งคำถามกลับเข้าไปอะค่ะ ก็เป็นคำถามเดิมที่เราคุยกันวันนั้นว่าแล้วจะยังไง
คำตอบคืออะไรทางออกคืออะไรเขาก็ยังตอบบุ๋มไม่ได้ อืม ครับถามแทนน้องๆ
หนึ่งเราไม่ได้จดทะเบียน สิ่งที่เรามีด้วยกันสินทรัพย์ก็คือฟิตเนสอย่างเดียวถูกไหมฮะ ค่ะ ค่ะ
สินทรัพย์ด้วยการฟิตเนสอย่างเดียวค่ะ ก็ฟิตเนสเนี่ยก็ส่วนใหญ่เขาเป็นคนกู้ลงทุนอยู่แล้ว
กลับมาได้ ถ้าเขาให้คำตอบกับบุ๋มได้หนึ่งสองสามที่เราถามเคยถามเขาไปอะค่ะ

อืม เดี๋ยวเขาไปพาดหัวนะว่า
แฟนติดเกมทำบุ๋มเลิกผัวอย่างเงี้ย

นี่คืออย่าอย่าแต่งงานนะคะสาวๆค่ะ

ไม่ใช่ สำคัญ แต่มัน แบบ อ่าเดี๋ยวจะไปเขียนกัน บุ๋ม เลิกผัว
มันสะสมแล้วอย่างเช่น อย่างเช่นเขาเล่นเกมตีสองเขาตะโกนว่า

เก็บสิเก็บของเก็บของเนี่ยอ่าแสดงพวกนี้ที่ยิ้มคือเล่นใช่ไหม ระเบิดมา คือหลายหลายสาเหตุ พับจี ค
ล้ายๆอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้น อะพี่บุ๋มไปเลยเนาะโอเคเนาะ